อย่างที่นี่นะคะงูเหลือมตัวนี้มันไปเขมือบแมวค่ะแล้วสุดท้ายไปไม่รอดโดนจับจนได้ค่ะ
โอ้ยแมว เออ มันคืนแมวไหมอะ
แต่ไม่ต้องคืนแล้วกินเข้าไปแล้ว สงสาร
สงสารแมวเหมือนกันนะคะซึ่งงานนี้ค่ะก็เป็นที่เศร้าสลดใจของธาตุแมว
แต่ก็เอาล่ะคุณผู้ชมเป็นถึงคราวเคาะของมัน
งานนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิใต้เต็กตึง
นครศรีธรรมราชบอกว่ามีคนแจ้งขอความช่วยเหลือมาว่า
งูเหลือมกินแมวแล้วกำลังเลื้อยหนีลงโพรงดิน
รีบไปตรวจสอบค่ะไปเจองูเหลือมเนี่ยอยู่บนพื้นที่รกร้าง
เจ้าของที่ดินเนี่ยเพิ่งว่าจ้างรถแบ็คโฮลมาปรับพื้นที่
จุดนี้นะอยู่บริเวณริมถนนนครอุทิศอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
พอไปถึงนะคะงูเหลือมตัวนี้ท้องป่องเลยนะ
มันมันกินแมวเข้าไปทั้งตัวหลักฐานคาท้องแบบนี้

ก็หนีลงโพรงไม่ได้ไงติดพุง
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยใช้บ่วงคล้องจับโดยง่าย

มันหนักแล้วยังไงวัดวัดวัดความยาวได้สามเมตรน้ำหนักห้า

เขาเอาเตียงขนมาใช่
ยกไม่ไหวแล้วต้องช่วยกันหามมาอย่างนี้

สิบโลคนคนนึงเอาใส่กระสอบ

คุณพี่เขาต้องอุ้มเหมือนอุ้มดิฉันไปเลยอย่างนี้
โอ้ ธรรมดาดูดิไซส์ขนาดเนี้ย
เพราะมันเป็นงูท้องป่อง
เออไอ้ยักษ์ ยุงอะไร เหมือนยุงเลยนะ
ก้นป่องนั่นไงยุงมันจะก้นป่อง

เป็นไปได้ยังไงที่เราที่เราเล่นมุกอะไรของเราอย่างนี้
มันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปแล้ว จากงูท้องป่อง
มาเป็นยุงก้นป่องมันเป็นไปได้ยังไง มันจะฮาไหม มันเป็นไปแล้ว
หาไม่หาก็ให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณเอาเอง
แต่ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมก็จับงูไปได้อย่างปลอดภัย
คือไม่ไปกินแมวตัวอื่นอีกนะคะ
แล้วคนแถวนั้นเขาก็สบายอกสบายใจแล้วแหละ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกอย่างนี้ว่างูเหลือมตัวนี้
มันน่าจะมาอาศัยอยู่พื้นที่ตรงนี้นานแล้ว
มันเป็นที่รกร้างไงนะ
แต่ว่าเอาล่ะหลังจากนี้ต่อไป
ก็คงไม่มีเหตุการณ์สลดใจแบบนี้เกิดขึ้น นะคงจะไม่สลดใจไปกว่านี้อีกแล้ว มุกของเรานี่แหละ หมายถึงงู